พูดถึงเรื่องของโจรเหนียวไก่โจรเหนียวไก่โลกมาแล้ว
กลับมาอีกแล้ว ได้ได้ เออได้ไหมได้ไหม ประมาณนี้เนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้โจรเหนียวไก่เนี่ยเกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลา
ก็คือเป็นลักษณะเด็กเนี่ยเอาข้าวเหนียวไก่ไปวางไว้ที่ตะก้าหน้ารถ

มันเป็นข่าวใหญ่โตไม่คิดว่าจะมีคนทำอีกดูสิ
เพราะว่าตอนนั้นน้องโพสต์คลิปโอ้เป็นภาพสะเทือนใจ
แล้วแชร์กันกลายเป็นแบบโอ้โด่งดังนะ
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะลบมาแล้วนะคะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นโจรนะเข้ามา
แล้วก็เนี่ยค่ะทำทีเป็นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทร
เหมือนจะเรียกใครสักคนหนึ่งเหมือนรู้จักใคร

มองซ้ายมองขวาปลอดคนปุ๊บ
เข้าไปใกล้รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

ได้แล้วค่ะเหนียวไก่พร้อมน้ำเต้าหู้
หลังจากนั้นถอยรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปอย่างรวดเร็วได้ข้าวเหนียวไก่ไปกินสมใจเนี่ยนะคะ
คลิปนี้เจ้าของร้านเกมซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
เขาเอามาโพสต์ไว้ทีมข่าวของเราค่ะ
เห็นคลิปนี้ในเฟซบุ๊กไปตามหาความจริงมาให้
ร้านเกมร้านนี้ชื่อว่าร้านดวงเด่นสนุกเกอร์
ตั้งอยู่ซอยหลังบขศนครศรีธรรมราชนะคะ
พอไปถึงค่ะเราก็อยากจะไปพูดคุยกับเจ้าของข้าวเหนียวไก่ตัวจริงเนี่ยนะคะ
น้องอายุสิบห้าปีเท่านั้นเองชื่อน้องตะวันจันพบ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าข้าวเหนียวไก่ซื้อมาแปดสิบบาท
ซื้อมาจากหน้าตลาดคูขวางตั้งใจจะเอาไปกินกับน้องชายอีกสองคน
แต่ก่อนกลับบ้านซื้อข้าวแล้วก่อนกลับบ้าน
แวะสักนิดนึงละกันแวะเล่นเกมสักนิดนึง
เอาซะหน่อย เออเอาซะหน่อยสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ก็เลยวางข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็น้ำเต้าหู้อีกสองถุง
ไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ซึ่งตัวเองขี่มาจอดหน้าร้านเกม
หลังจากนั้นเข้าไปเล่นเกมค่ะแป๊บสามสิบนาที
ออกมาทิ้งขยะที่หน้าร้านเอ้า ข้าวเหนียวไก่ที่เอาไว้ตะกร้าหน้ารถ
หายไปไหนกลับเข้าไปถามพี่เจ้าของร้าน
พี่เจ้าของร้านเขาก็เลยเนี่ยค่ะเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูสรุป
มีคนเอาไปแล้วเนี่ยนะคะพี่เจ้าของร้านใจดีมากค่ะ
กลัวน้องไม่ได้ทานข้าวเพราะว่าไม่ใช่น้องคนเดียว
มีน้องชายอีกสองคนที่ต้องทานข้าวเหนียวไก่พร้อมกันเนี่ยนะคะ
เอาไปเลยหนูหนึ่งร้อยบาทเอาไปซื้อข้าวเหนียวไก่
ทำให้น้องตะวันได้กินข้าวเหนียวไก่สมใจ
แต่ไปฟังน้องเขาพูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ซึ่งหนุ่ยได้กินเหนียวไก่อย่างนี้ตอนนี้ ไปซื้อไม่แล้วค่ะ ต่างร้านต่างร้านใจเลย คนนึงคนนึง เรียบร้อยแล้วครับ ใครใคร ใครซื้อให้คะ ผีเข้าไอ้ตังค่ะ นี่นี่นี่คนนึงคนนึง เจ้าร้านเดิมไหมคะ ร้อยไหมคะลูก ค่ะ ไม่ร้อยไปรุ่นหรอก มีอะไรอีบอกคนละเหนียวไก่มั้งคะ ข้อกันไหนไอ้นี่ น้องก็พูดว่าอะไรคุณ
นักข่าวถามว่ามีอะไรจะบอกคนที่ขโมยเหนียวไก่
น้องตะวันบอกว่าข้อก็หนุ่ยให้นี่
แปลว่าถ้าขอก็ให้ก็บอกกันดีก็ได้แหม
ไม่ต้องขโมยยุ่งยากแบบนี้เนาะ

อ่าทีนี้นะคะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเกมเนี่ยนะคะ
พนักงานในร้านเกมขออภัยค่ะคุณสารวุฒิบุญพักดี
เป็นคนที่ช่วยน้องด้วยการเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เปิดเผยว่าตอนแรกที่น้องมาแจ้งบอกว่าข้าวเหนียวไก่หนูหาย
ก็คิดว่าเอ๊ะหมามันมาฆ่าไปกินหรือเปล่า
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเจอโจรค่ะเนี่ยค่ะ
คนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเข้ามาก่อเหตุเลย
ตัดสินใจเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดโพสต์
เป็นการเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบวางสิ่งของไว้ที่ตระก้าหน้ารถจักรยานยนต์
ระมัดระวังมากกว่านี้แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เนี้ย
มันไปเกิดกับใครอีกนะคะไม่ใช่เฉพาะที่เอาไปวางแล้วไปจอดนะบางคน
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่เด็กมหาลัยนึกภาพออกไหมใช่
ขี่ไปด้วยแล้วเอาของวางไว้ตะก้าหน้ารถนั่นสิ
แบบนี้ก็ฉกง่ายเหมือนกัน